คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสงขลาค่ะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้มีการยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านร้างหลังนึงอะค่ะ
ที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบใช้เป็นพื้นที่ในการกบดาน
แล้วก็วางแผนในการก่อเหตุบ้านหลังนี้อยู่ติดชายหาดนะคะ
ในพื้นที่บ้านกรงอิตำหมู่สี่ตำบลเกาะสบาอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
ทำให้สมาชิกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยค่ะพยายามจะวิ่งหนีออกไปทางชายหาด
ถูกยิงเสียชีวิตไปสองนะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปสี่
เจ้าที่ก็ปิดล้อมเอาไว้นะคะแล้วก็ตรวจค้นอีกทีคือตอนเช้า
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะ คนร้ายที่ถูกยิงไปสองศพเนี่ยนะคะ
ก็คือนายอุศมันเจ๊มิงอายุสามสิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่ริมชายหาด
ถูกยิงที่อกด้านซ้ายทะลุชายโครงขวา ห่างออกไปพบอีกหนึ่งศพนะคะ
นายเจอารมณ์บาเฮงอายุสี่สิบเป็นแกนนำระดับปฏิบัติการกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่สงขลา
ก็เสียชีวิตอยู่ริมหาดเหมือนกันถูกยิงที่คิ้วขวาแล้วก็ทะลุด้านหลังนะคะ
นอกจากนี้ค่ะสมาชิกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสี่คนที่หนีไปได้
ก็มีนายดานียาอาหวังอายุสามสิบ
นายอัศมันเปาะล้ออายุยี่สิบ

นายจิรษักเพ็งล้ออายุสาม
คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์สองคัน
หนีไปทางตัวอำเภอเทพาและอำเภอจนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างไล่ล่าตัวนะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอยู่ในพื้นที่บ้านกรงอีตำที่อำเภอเทพา
ก็เลยกระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นนะคะ
จนพบคนร้ายก็คือนายดานียา นายอัศมัน นายสุรินและนายจิรศักดิ์
กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบระดับปฏิบัติการที่มีหมายจับติดตัวกันทุกคนเลยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมามาสองคันเจ้าที่ก็พยายามสกัดจับ
แต่ทั้งหมดก็ไหวตัวขี่รถจักรยานยนต์หนีแล้วยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไปทางตัวอำเภอเทพาและอำเภอจนะ
ที่ไปตรวจค้นที่บ้านร้างริมชายหาดในพื้นที่หมู่บ้านกรงอิตำ
ซึ่งเป็นบ้านที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหกคนเป็นแหล่งกบดาน
ใช้ตรงนี้เป็นแหล่งกบดานวางแผนก่อเหตุในพื้นที่
ตอนที่ปิดล้อมบ้านนี้ค่ะนายอุศมันกับนายเจอารมณ์
แกนนำระดับปฏิบัติการที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะคือซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
แล้วก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนก็เลยมีการปะทะกัน
คนร้ายวิ่งหนีออกไปทางชายหาดก็วิ่งผ่านครอบครัวหนึ่ง
ที่เขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ชายหาดด้วยนะคะ
เขาอยู่กันสิบห้าคนเขาวิ่งหนีตายกันนะคะ
คนร้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่วิสามันทั้งสองคนเลยนะคะ
ก็เสียชีวิตอยู่ริมหาดเพราะดีที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ

นายเจอรงบาเฮงอายุสี่สิบปีที่เสียชีวิตนะครับ
ก่อคดีอย่างโชคโชนนะครับอย่างสิบหกสิงหาคมปีหกศูนย์
ร่วมกับพวกก่อเหตุปล้นเต็นท์รถวังโต้คาเซอร์วิสเซ็นเตอร์
ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับยี่สิบสี่สิงหาคมหกสองไปปล้นห้างทองสุธาดา
วาดทองคำไปน้ำหนักทองคำนะฮะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท มูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาทนะครับ
กรกฎาคมปีหกสองไปโจมตีฐานปฏิบัติการย่อยบ้านกอแลปีเละ
ที่ตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปสี่ศพนะครับ
นายอุสมันเจ๊มิงอายุสามสิบเก้านี่เคยลอบวางระเบิดรถยนต์ปลัดอำเภอแล้วก็อส.
หน้าสารทวดสบาย้อยอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมปี ห้าหก นะครับ
ตอนนั้นมีคนเจ็บไปสิบคนยี่สิบเก้ามกราคมห้าหกวางระเบิดทหารพราน
หน้าโรงเรียนบ้านป่าบอนที่โคกโพปัตตานีมีคนบาดเจ็บไปสี่นะครับ
กุมภาพันธ์หกสามนี่เองฮะ เป็นคนส่งกำลังบำรุงกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่สี่อำเภอที่จังหวัดสงขลานะครับ ชาวบ้านที่ประสบเหตุเมื่อคืนเนี่ย
เขาวิ่งมาทางพวกหนูพวกหนูวิ่ง พวกหนูมาจากบ้านใช่ไหมคะ มาประมาณบ่ายสองค่ะ อยู่ยะหา มากันกี่โมงได้ครับ ครับ ครับ บ้านอยู่ไหนนี่ อ๋อครับมาถ่ายรูปกันนะ ใช่